อะไรยังไงบ้าง กับกับอเล็ก

ค่ะ ก็คือดูดูกันอยู่ศึกษาอยู่
แต่ว่ามันไม่อยากให้ทุกคนแบบตีความไปไกลขนาดนั้นค่ะ
สำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกว่ามันเพิ่งเริ่มค่ะ

เรื่องแบบนี้มันต้องต้องใช้เวลาเรียนรู้กันต้อง
ต้องแบบมันยังต้องใช้เวลาค่ะ
ก็ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบหุยแบบบอกว่า commit แล้ว

ก็อย่างที่เขาบอกค่ะประมาณห้าเดือนเกือบเกือบหกเดือนประมาณนั้น
เขาเข้ามาแบบ เขาเข้ามาจีบเราก่อนหรือเปล่า ก็
ก็มาแปลกๆใส่นิดหน่อยค่ะ ตอน แรกๆก็ เลยงงๆอะไรอ่าเขา มาหยอดอย่างนั้นเหรอตอน

ไม่แต่ว่าแต่ว่ามันก็เริ่มจากการที่แบบเออเราก็เป็นเพื่อนๆกัน
เราก็เคยเจอเจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เจอกันก็ไม่ได้ยังไม่ได้มีการคุยหรือว่าอะไรค่ะ

เริ่ม มันเริ่มคุยกัน ตอนไหน
ตอนเล่นละครหรือตอน กัน ว่าละครก็ไม่ได้เล่น ใช่ค่ะก็มีแบบไปกินข้าวแบบรวมๆ

แล้วก็เหมือนเจอแล้วเขาก็มีไลน์มาคุยบ้าง
เรารู้ตอนไหนว่าเขาจีบเราอะ เรารู้ตอนไหนว่าเขาจีบเรา ค่ะ เอ่อ

แล้วเราประทับใจตรงไหนถึงได้เริ่มคุยกับอเล็ก ก็ จริง ๆ มันก็ก็
เริ่มเริ่มดูดูไปเรื่อยๆอะค่ะ จริงๆก็ยังยังไม่ไม่ เหมือนถามว่าประทับใจตอนไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เขาก็เป็นคนแบบ happy man นะคะ เป็นแบบผู้ชายแบบอารมณ์ดีขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
คุยด้วยก็แบบก็ชิลๆสนุกสนุกแล้วก็สิ่งที่แบบเต้ยรู้สึกว่าแบบเขาโอเค
ก็คือแบบโอเคเขาดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนแบบนิสัยดี
เห็นว่าจะพยายามแบบพาเขาไปวัดบ่อย
ทำบุญเหมือนให้แบบเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกับเราอะไรอย่างงี้
ก็คือเรื่องไปวัดหรือทำบุญ
มันเป็นอะไรที่แบบเต้ยชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ลองชวนชวนดูในฐานะที่แบบเออเราก็เราก็มีคุยคุยกันอยู่อะไร

อะไรอย่างเงี้ยเพราะสำหรับเต้ยได้มองว่าแบบเออเรื่องไลฟ์สไตล์
มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบสำคัญ
ในการที่เราจะศึกษาหรือว่าดูใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็แบบเออเขาก็ลองเปิดใจ

แต่ว่าพออันนี้เขาก็แบบเออลองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เค เขาบอกว่าเหมือนไม่ค่อยได้เห็นภาพอเล็กในมุมนี้เท่าไหร่เหมือนเราก็ ทำให้เขาเปลี่ยนเหมือนกันอะไรเงี้ย ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าพาไปทำอะไรดีๆด้วยกันมันก็ดีค่ะ คืออย่างนั้นตอนนี้ก็ใช้คำว่าแฟนได้แล้วเนาะ ยังยังค่ะยังยัง ใจเย็นๆ เด้อ ยังยัง ยังยังยังยังยังยัง ยังยังยัง ติดเบรกเอียดเล ย เขา มีเขามี moment ขอเราหรือยังคะเต้ยขอเป็นแฟนเลย ไม่มียังไม่มีค่ะก็อย่าง ที่บอกแหละแต่ว่า อืม
มันเพิ่งเริ่มเริ่มเองค่ะสำหรับเต้ยห้าหกเดือนมันยังแบบมันยัง
น้อยไปอะเพราะว่าคนเรามันต้องใช้เวลาเรียนรู้มันมีอีกหลาย
อย่างหนึ่งเต้ยก็ยี่สิบเจ็ดแล้วก็แบบ
แล้วก็โสดมานานแล้วแบบโสดมาเป็นปีปีเกือบสองปีแล้วอะไรเงี้ย
ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไรถ้าเกิดเปิดใจลองคุยหรือว่าลองศึกษาดู
ครอบครัวก็ได้ อย่างครอบครัวก็ได้เจอกัน ก็ก็
เอ่ออยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
คือเต้ยเป็นคนที่แบบไม่เคยปิดบังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็คือจะบอกตลอด คือรู้คนแรกเลยคือแบบแม่แม่เนี่ย
คนนี้มามาคุยด้วยนะอะไรเงี้ยก็จะแบบเล่าให้ฟัง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆต้องมีการเช็คประวัติไหมเวลาคุย

ข่าวข่าวเขานู่นนี่นั่นเราต้องมีระแวงบ้างไหม

ข่าวอยู่ ก็แบบ ตื่นเต้น อืม ค่ะ เอาเรื่องไหน ก่อนคะ แต่พอ เปิดตัวแล้ว มันก็จะมีข่าวด้าน ลบมาค่อน ข้าง เยอะ เออหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่อง แก๊งตักไลน์ก่อนเอาแก๊งตักไลน์ก่อนเอาแก๊งตัก ไลน์ก่อนตักไลน์ เออ เออ มา อย่าง อ่าอืมเรื่อง เรื่องแกงตักไลก่อน ที่เขา เขาเขา โยง เรื่อง เขา ก็ โยงว

ถ้าเต้ยจะคุยกับใครหรือว่าอะไรเต้ยไม่คุยกับใครแล้วให้ใครมาเป็นตัวหลอกอยู่แล้วอะค่ะ
อยากให้ให้เกียรติพี่บอยด้วยสำหรับพี่บอยก็เป็นแบบพี่ที่เต้ยแบบสนิท
เป็นเพื่อนที่เต้ยแบบสนิทเล่นด้วยได้ทุกอย่างคือเขาแบบเป็นคนที่แบบ
เป็นคนมีแต่ความบันเทิงอะค่ะ มันก็เลยสนิท กัน รู้ไหมคะว่าเราคุยกับอเล็กมาก่อน
พี่บอยก็เป็นคนที่รู้แรกๆเหมือนกันค่ะ ใช่แล้วก็ อืม
แต่ว่าแบบก็นั่นแหละค่ะก็ก็พี่บอยก็รู้แล้วเต้ยก็สนิทกับพี่บอยเนอะ
แล้วก็ สำหรับแบบแฟนคลับเต้ยกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เห็นแบบเหมือนเห็นเขาก็แบบส่งกำลังใจมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบมันน่ารักมากอะค่ะพออ่านแล้วก็รู้สึกแบบ
เขาบอกว่าแบบเออเขาเชียร์เต้ย
แบบในในในมุมที่เต้ยเป็นเต้ยพี่บอยเป็นพี่บอย
ไม่ว่าเต้ยกับพี่บอยจะเป็นยังไงเขาเชียร์เพราะว่า
เต้ยกับพี่บอยเวลาอยู่ด้วยกันมันสร้างแบบสีสัน
สร้างความสุขให้กับเขาเขาก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับพี่บอยนี่คือใครเป็นคนเดินเข้าไปบอกอะพี่บอยรู้ได้ยังไง

พี่บอยเดินไปเห็นอะไรอย่างนี้หรอ?

ก็เป็นไปตามที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ

สัมภาษณ์ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
เรนเดลเขาก็พูดอย่างชัดเจนเนาะ

เหมือนพูดทุกอย่างให้ให้มันกระจ่าง

ก็ แบบอย่างที่ทุกคนกังวล

เขาก็ไม่ได้คือเขาสนิทกับพี่บอย
พี่เกดค่ะอืมกับคนอื่นๆ
เขาก็แบบไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ย เราได้สาย

เดลอะเราเราเลิกกันมาประมาณแบบเกือบจะสองปีแล้ว
เงี้ยค่ะ แต่เราเลิกกันเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก ๆ เราแบบ
มันคือความสัมพันธ์ที่ดีมากๆค่ะ
เต้ยมองว่าเออเราเราคุยกันแบบคนที่โตแล้วอะเรา

หรือว่าเรื่องของดราม่าอะไรมาเกี่ยวข้อง
ดังนั้นก็มันก็แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะ

เรายังแบบปรึกษากันอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย

สำหรับเต้ยอะเต้ยมองว่ามัน

คือความจริงมันก็คือความจริงค่ะ
จะบอกว่าในความจริงอะนะ
เบื้องหลังที่ทุกคนอาจจะไม่รู้
คือมันไม่มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
พอทันทีที่เรนเดลรู้ตั้งแต่แบบห้าเดือนที่แล้วหกเดือนที่แล้ว
เขาก็คือหลังจากนั้นเต้ยก็ยังคุยกับเขาทุกอย่างยัง
แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่บอยให้สัมภาษณ์ว่าพี่บอยต้อง

ไม่เห็นมีเลยนะคะไม่ไม่มีเรื่องนี้นะ
เขาก็เลยทำให้บอกว่าตั๊กไลน์คุยกันน้อยลงไม่ค่อยคุยกัน
ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้ค่ะ

รู้สึกว่าแบบมันไม่จำเป็นที่พอมีข่าวแบบนี้

หรือว่าเต้ยจะแบบมีระยะกับเขา
เต้ยว่าเรื่องนี้มันมันไม่ใช่อะค่ะ

แล้วก็เขาก็ยังแบบคอยถามคอยเป็นห่วงเหมือนเดิม
แล้วก็ต้องขอบคุณที่เขาแบบออกมาพูดแบบ ปกป้องอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณ ใช่ค่ะ เหมือนเขาก็ห่วงทั้งเราแล้วก็อเล็ก ด้วยอเล็ก ด้วย อืม เออเป็นยังไง บ้างมันต้องสตรอง แค่ไหน เพราะ ว่าเราโดน เรา ค่อนข้างเยอะและหนักหน่วงด้วย แต่ก็มีกระแสมาโจมตีทางเต้ย ในกลุ่มอะไรเงี้ย ว่าแบบ ว่า เออ โดนกระแส โจมตี มาหนักหน่วงด้วย อืม ก็ตลอดเอิ่มที่ผ่านมาสิบกว่าปีที่อยู่
ที่แบบเห็นคนแบบคอมเมนต์ไปในต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเต้ยอะ
ก็เคารพทุกความคิดเห็นของทุกคน
ว่ารูปการทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดมันมี
มันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะโจมตี
หรือว่าเขาจะมองไปในแง่ที่ไม่ดีค่ะ
แต่ว่าความจริงมันคือความจริงอะค่ะ
ไม่สามารถที่จะไปแบบจำกัดความคิดใครให้คิดในแบบที่เต้ยมันมันเป็นเรื่องจริงได้
เต้ยไม่สามารถทำแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ยอมรับแล้วก็เคารพในทุกๆคอมเมนต์ค่ะ
คืออันนี้คือพูดตรงๆเลยนะคะว่าแบบ คือไม่ได้พูดให้สวยงามด้วยนะ
พอคิดอย่างนี้จริงๆว่าแบบเออขอบคุณที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นค่ะ
คือเต้ยอยู่วงการมันไม่เจอเรื่องอะไรแรงๆแบบนี้เนาะ
แต่พอเจอปุ๊บเต้ยมันทำให้เต้ยรู้สึกว่าโอเคใครจะคิดยังไงเต้ยไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้อยู่แล้ว
เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเราเอาเวลามาพัฒนาตัวเอง
เราแบบทำผลงานเราให้ดีเราแบบแสดงเราอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆเรามีร้องไห้หรือมีท้อไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างที่แบบภาพดีมาตล
แต่พอเจอข่าวนี้ไปคนตีความไปหมด
เอาจริงป่ะ ก็ร้องค่ะร้องมีร้องไห้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่ามันก็แบบอ่านแล้วมันก็อึ้งเนาะ
บางทีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ก็ค่อนข้างแรงอะค่ะ
แล้วก็แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะไม่โกรธไม่โกรธเลย
เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคอมเมนต์ที่เขาจะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีใครที่อยากที่จะให้คนเข้าใจเราผิด
หรือว่าเข้าใจเราไปในทางที่ไม่ดีอยู่แล้ว

ถึงขั้นจะหยุดความสัมพันธ์เลยไหมหรือว่า เออ กับอเล็ก หยุดหยุดความสัมพันธ์
ธีรเดช อ๋อ อืม คือ เบรกอะไร
แรกก็แบบ พอเจอข่าวก็ตกใจค่ะเรื่องนี้อะไรอย่างนี้
แต่สำหรับเต้ยเต้ยมองว่าแบบชีวิตจริงมันคือชีวิตจริงอะค่ะ
การที่เต้ยอยู่ในวงการ การที่เต้ยเป็นเนี่ยเป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือหน้าที่มันคืออาชีพ แต่ว่าการที่เต้ยคุยกับใครหรือว่าศึกษาใครมันคือชีวิตจริงอะ
เต้ยไม่อยากเอาเรื่องนี้มาทำให้แบบเต้ยต้องไปตัดสินเขาหรือว่าเต้ยต้องแบบเลิกคุยหรือไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ คือเขาก็แบบเขาก็ตกนอยเหมือนกัน เขาก็ตกใจแหละบอกเออเขาไม่อยากให้แบบมีข่าวไม่ดีหรือว่ามีคนที่มองไม่ดีออกมาอะไรเงี้ยเขาก็คอยเช็คแบบเช็คเช็คเช็ค
คำไหนไหมเตอร์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไม มีคำนี้ออก มา แรง จังอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไหน เออมัน แรง จังของ

พี่งงใช่ไหมคะ หนูก็งงเหมือนกัน ไม่ไม่แต่ว่าคือมันเป็นเรื่องที่บางทีเราก็กำหนดไม่ได้อะค่ะ จริงไหม เออพี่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

จะอะไรมันก็ก็ถ้าอยากทำก็ทำค่ะแต่ว่า

อยากที่จะมาแบบมามาบอกความจริงให้ทุกคนรู้ว่า
ขอบคุณทุกคนที่กังวลแล้วก็เป็นห่วงทั้งเต้ยทั้งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะ ขอบคุณที่คือในคอมเมนต์ที่เห็นนะ
ก็มีคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเยอะค่อนข้างเยอะมากก็ต้องขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่รักเต้ยในในแบบที่เต้ยเป็น
จะลำบากในการวางตัวไหมเต้ย อืม
ก็คงทำอะไรก็ต้องคิดนิดนึงอะค่ะก็ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ไม่อยากที่จะต้องเครียดมากค่ะ
โอเค ขอบคุณนะเต้ย